มาดูผลงานของนักล่าเรือใบเยาวชนไทยนะครับ
ผลงานเยี่ยมคว้ามาสามเหรียญทอง
ในการแข่งขันเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่สิงคโปร์ครับ
วันสุดท้ายนักแล่นใบเยาวชนไทย

โดย สาม เหรียญทองมาจากพันวาบุญนาค
หญิงได้มาจากสุธิดาภูลพัฒน์

หม่อมหลวงเวคาพานุพันธ์
สามเหรียญเงินได้มาจากกมลชนกกล้าหาร
และ สี่สองศูนย์ ชายครับสุทนแย้มพินิจ

หลังจบการแข่งขันนะครับสมาคมกีฬา

ซึ่งผลการแข่งขันก็เราก็อยู่ในระดับแนวหน้า
ซึ่งคิดว่าเป็นที่น่าพอใจของสมาคม
เพราะว่าเป้าหมายของเรานี่เรายังไปถึงที่ซีเกม
แล้วก็ ขณะนี้เนี่ยสมาคมวางแผนว่าเราจะฝึกเด็ก
โดยการเทรนนิ่งให้เด็กมีประสบการณ์
โดยการส่งไปที่จีนกับ ที่เกาหลี
ในการฝึกก่อนที่จะแข่งซีเกมนะครับ

รายการหัวหินริกาต้าที่จังหวัดเพชรบุรี
วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เมษายนนี้ครับ